ไปดูกันต่อเนื่องเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นวันหยุดยาวนะคะ
แต่ว่าทหารเขาไม่หยุดนะคะเขาไปตรวจจับแก๊งดอกเบี้ยโหดอีกแล้วค่ะ
เป็นกลุ่มนายทุนนะคะนอกพื้นที่มาปล่อยดอกเบี้ยโหด
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จับได้คือผู้ต้องหาสองคนแล้วก็ของกลางอีกหลากหลายรายการเลยค่ะ
นางสาววันนารักเทศอายุ สามสิบ ปี และนายพิษณุปรีเปรมอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกทหารร่วมกับตำรวจจับกุมได้ในตำบลแม่เสรียง
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
หลังจากที่ทหารแล้วก็ตำรวจเขาได้รับแจ้งบอกว่า
เป็นแหล่งปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ
จากการตรวจค้นห้องต่างภายในบ้านและร้านคาราโอเกะ
ก็ไปพบเอกสารสัญญาค้ำประกันเงินกู้บัญชีรายชื่อลูกค้าเงินสด
มุดบัญชีเงินฝากหลายธนาคารแล้วก็โทรศัพท์มือถือ
เจ้าหน้าที่ก็จึงยึดไว้ตรวจสอบนะครับ

พฤติกรรมนายทุนเงินกู้นอกระบบกลุ่มนี้เนี่ย
เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาแบ่งสายปล่อยเงินกู้ในอำเภอต่าง
หากลูกหนี้ไม่จ่ายดอกเบี้ยตามกำหนดจะส่งใครไปฮะ
ส่งลูกน้องไปข่มขู่เอาชีวิตโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
พอไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของแนวร่วมปล่อยกู้นอกระบบกลุ่มนี้นะคะ
โอ้โหแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดา มีประวัติก่อคดีมาแล้วโชคโชนค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เข้าจับกลุ่มดำเนินการเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมเนี่ยเข้าข่าย

เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่า
จริงแล้วมีนายทุนใหญ่จากจังหวัดระยอง

โดยเรียกเก็บดอกเบี้ยรายวันวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยจับกลุ่มควบคุมตัวผู้ต้องหา
พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสพแม่เสรียง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะขยายผลจับกลุ่มนายทุนใหญ่ด้วย